ใครจะไปวัดไปสถานที่ศักดิ์สิทธิ์อะไร
มันเป็นแหล่งที่คนเข้าไปเยอะ
ยังไงซะต้องบอกไว้ว่าพักก่อน
พักก่อนคุณผู้ชมช่วงนี้ต้องพักก่อนนะคะ
เพราะว่าหลายที่เขาก็ปิดกันไปหมดแล้วใช่ไหม
รวมไปถึงที่เกาะคำชโนธด้วย
อัปเดตกันหน่อยสำหรับใครที่มีความเชื่อความศรัทธา
แล้วอยากจะไปบูชาบวงสวงพญานาคาราชเนี่ย
ช่วงนี้พักก่อนนะคะเพราะว่าเขาปิดค่ะ
ออกมาประกาศแล้วทางเกาะคำชโนธ
ปิดเกาะหนีโควิด สิบเก้า นะคะ
เกาะคำชโนธวังนาคินตำบลบ้านม่วง

บรรยากาศอันนี้เป็นบรรยากาศเมื่อวานค่ะ

แต่คุณเห็นไหมว่าคนค่อนข้างบางตา
แล้วคนที่มาก็ป้องกันตัวเองกันเป็นอย่างดีเนี่ย
จ้ำเนี่ยคนทำพิธีก็สวมหน้ากากอนามัยด้วย
คือเนื่องจากว่าเกาะคำชโนธนะคะ
ออกประกาศเลยมีประกาศออกมาบอกว่า
ตั้งแต่วันนี้ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพัน
จนถึงวันที่ห้าเมษายน
จะต้องทำการปิดเกาะเป็นเวลาทั้งหมดสิบสี่วัน
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ไงคะ ครับ

ทางเกาะคำชโนธเองคนมาเยอะอยู่แล้ว
ก็เลยตัดสินใจว่าปิดเกาะสิบสี่วันเลย

แล้วก็จะกลายเป็นคนติดเกาะ คุณจะติดเกาะนะฮะ

วันนี้ใครวางแผนจะเดินทางไปช่วงนี้

เป็นการเขาเรียกว่าหยุดเชื้อเพื่อชาติ

แล้วก็เมื่อวานนี้บรรยากาศอย่างที่บอกว่า

บรรดาสาธุชนที่มีความเชื่อนักเสียงดวงเสียงโชค
ก็รีบพากันเดินทางมากราบไหว้พ่อปู่แม่ย่ากันก่อน
ก่อนที่เกาะจะปิดอะแล้วนี่เลยจุดนี้สำคัญ
เพราะว่าหลายคนที่มาจะต้องไปส่องขันน้ำมนต์ตรงนี้
แล้วนี่ถือว่าเป็นช่วงสุดท้ายโอกาสดีที่จะได้ส่องกัน
ก่อนที่เกาะจะปิดบรรยากาศดูบางตาคนน้อย
ส่องง่ายสบายไม่ต้องแย่งกันยืนดูแบบชิว ครับ
แหมดีเหมือนกันนะคุณนะแล้วก็มีการถ่ายรูปเก็บไว้
ถึงมาไม่ได้ก็ส่งต่อเพื่อนทางไลน์กันได้นะคะ
บางคนบอกว่ามาครั้งนี้แล้วรู้สึกเหมือนแบบ
เฮ้ยโชคกำลังจะมาเพราะเชื่อว่าพ่อปู่แม่ย่า
ต้องนำโชคลาภมาให้ก่อนปิดเกาะแน่เลย
อันนี้คือชาวบ้านเขาเล่ามานะเขาก็มีความเชื่อกันแบบนั้น
ยังไงซะเราก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วย
และทั้งหมดทั้งมวลต้องบอกว่ามันเป็นความเชื่อส่วนบุคคล
ยังไงซะไม่มีใครที่แบบว่าไปเสี่ยงโชคอย่างเดียวแล้วจะรวยได้หรอก

หลายคนบอกเลยว่ามาฝากร้านกันเยอะมาก
อยากจะขายอะไรอยากจะช่วยเหลืออะไร
หรือบางคนไม่อยากฝากร้านคุณฝากกำลังใจมาได้เช่นเดียวกันนะ